ข้าวต้มของคนโคราชจะเรียกว่าข้าวแผะหรือที่คนโคราชเรียกว่าข้าวแพะ เป็นอาหารโบราณที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นด้วยการปรุงรสชาติและการใช้ส่วนผสมวัตถุดิบที่มีความแตกต่างจากข้าวต้มของภาคกลาง
โดยข้าวแผ่จะใช้วัตถุดิบที่เป็นพืชผักสมุนไพรอย่างฟักทองยอดผักต่างๆตามฤดูกาลใส่ลงไปในข้าวต้มด้วย
และมีการปรุงรสชาติให้แตกต่างจากข้าวต้มทั่วไป
ด้วยการเติมน้ำมะขามผงน้ำตาลอ้อยโรยจึงมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นโคราช
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน